วันนี้ สามสิบเอ็ด มกราคมแล้วนะคะ

ต้นปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเดือนนี้เต็ม
ทั้งหนักทั้งเหนื่อยสาหัสจริงเลยนะครับ

เรื่องดีก็ยังมีอยู่นั่นเองค่ะ
หลังสี่กุมภาพันธ์นี้ตามปฏิทินจีนนะคะ
จะเข้าสู่ปีชวดธาตุทองอย่างเป็นทางการค่ะ
หมอไก่พพาธินีเขามีข่าวดีมาฝากให้กับสามราศี
ที่จะมีดวงเฮงรับโชคลาภก้อนใหญ่เลยนะคะ
แล้วก็พลาดไม่ได้กับเลขเด็ดเสี่ยงโชค
มาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐจ้า

จะมีชาวราศีมีนกับชาวราศีเมษเนี่ยจะเด่นมาก
ใช่ค่ะเด่นมากเลยในเรื่องของโชคลาบเงินทอง
ดวงเนี่ยมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากหลายทาง

แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภจากการเสี่ยงดวงด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครเนี่ยที่วางแผนว่าแบบว่า
อยากจะไปเสี่ยงดวงในช่วงนี้ทำได้เลย
ชาวราศีเมทุน ชาวราศีเมทุนเนี่ยเรียกว่ามีโอกาสได้โชคลาภเล็กๆน้อย

เลขนำโชคในช่วงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ
เตรียมกระดาษเตรียมปากกาจดเอาไว้เลยนะคะอ่า
จะมีห้าตัวด้วยกันนะคะตามสไตล์เลขไทยรัฐเนาะ
ก็จะมีเลขหกนะคะเจ็ดหนึ่งห้าแล้วก็สี่นะคะ

ขอให้ไปติดตามในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ ติดตามกันได้นะคะสำหรับตัวเลขเด็ดๆโดนๆแบบนี้แล้วก็อย่างที่บอกไปทุกๆครั้งเลยใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะค่ะ